การเมืองไทยในช่วงเวลานี้อะไรกันนี่

พรรคร่วมเนี่ยที่จะมีการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยผมยังยืนยันนะครับ
เพราะว่าวันครั้งล่าสุดที่เรานั่งคุยกันทั้งหมดแปดพักเนี่ย
ก็ยังยืนยันในความร่วมมือระหว่างแปดพักนี้
ก็เลยกลายเป็นการที่ออกมาที่มาแถลงการ
โดยที่ทางพรรคเพื่อไทยทางคุณหมอชนน่าน
ท่านก็ได้มาเป็นผู้ที่นำในการจัดตั้งรัฐบาล
พูดคุยกับทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่า
เนื่องจากว่าพอคุณพิธาไม่สามารถจัดได้แล้วเนี่ย

ทางก้าวไกลเองเนี่ยก็บอกเปิดเปิดให้ทางโอกาส
ให้กับพักที่ได้คะแนนเสียงเป็นระดับสอง
ในการจัดตั้งรัฐบาลในการนำที่จะมี
การเลือกนายกในการจัดตั้งรัฐบาล

และคนที่สองนี้ก็ยังอยู่ในพักร่วม
เพราะฉะนั้นวันสุดท้ายที่เรามีการพูดคุยกันแปดพัก
ก็ออกมาในผลที่ว่าแปดพักยังจับมือกันอยู่
ก็เลยมีสมการออกมาสามสมการ
วันศุกร์ใช่ไหมยี่สิบเอ็ดใช่ไหมฮะ
ไกลแถลงตอนสายก่อนคุณชัยธวัฒน์

ก่อนที่ตอนเย็นเนี่ยคุณหมอชนน่านพักเพื่อไทยจะแถลงที่พัก

คุณกัณวีวันนั้นเข้าอยู่ในวงประชุมด้วย
อยู่ในวงประชุมแต่ผมไม่ได้ขึ้นดูบนเวที

ตกลงเขามีมติให้พักเพื่อไทยไปดำเนินการ
ในการหาเสียงทั้งสวและสสอย่างนี้เลยใช่ไหม

มีข้อหนึ่งก็คือว่าเราเราต้องเริ่มเป็นลำดับขั้นนะครับลำดับขั้น
ต้องเอาคะแนนของสวท่านให้ได้ก่อน

เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถได้สวเพิ่มมากขึ้น
ก็อาจจะมีโอกาสที่จะมีโหวตเลือกนายกรรมตรีจากฝั่งพวกเราแปดพัก

ข้อที่สองคือเข้าไปหาทางพักการเมืองอื่น
สเพื่อเพิ่มจำนวนคนที่มาโหวตให้กับนายกรัฐมนตรีฝั่งเพื่อไทยให้ได้
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรามีการพูดคุยกันหาลือกันจริง
ที่บอกว่าอื่นนี่คืออะไรอาจจะมีสมการอื่นมาบ้างหรือไม่
หลายคนก็มีการตีความว่าอื่นก็หมายถึงว่า
พรรคก้าวไกลไปอยู่ฝ่ายค้านเลยออกไปเลย
และให้กับทางเพื่อไทยจับคั่วกับที่อื่น
อันนี้ก็เป็นคนคาดการณ์กันเกิดขึ้น
มีการพูดคุยกันในในวงของพวกเราแปดพรรคนะครับ

อันแรกคือการที่จะเอาทั้งสสและสวร่วมกัน
อาจจะเป็นสวเพิ่มขึ้นจาก สิบสาม เสียงเป็น ยี่สิบห้า เสียง
สเพิ่มอีกสักห้าสิบเสียงก็จะได้มาทั้งหมดเจ็ดสิบห้าเสียง
มันจะได้ทำให้ทางทางซีกของเราเนี่ยแปดพักเนี่ย
จะมีคะแนนโหวตนายกรัฐมนตรีเพิ่มเป็น สามร้อยเจ็ดสิบหก ให้ให้ถึงให้ถึง

ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งคือรวมทั้งสสและสว

อาจจะอย่างเช่นต้องตัดใครพักใดพักหนึ่งออกจากสมการอะไรอย่างนี้
วันนั้นเห็นคุณหมอชนนั่นพูดพูดอย่างนี้ไว้เหมือนกัน
วันนั้นที่แถลงการเนี่ยก็ทางท่านเสรีพิสุทธิ์
ท่านก็พูดออกมานะครับที่ในแถลงการกับทางข่าว
ก้าวไกลควรจะสละเรือคนหนุ่ม เรือต่างๆ

ควรเสียสละไปเป็นฝ่ายค้าน
มีไหมฮะอันนี้คือในอื่นได้คุยกันไหมครับ
อื่นก็จริงอื่นยังไม่คุยแบบในรายละเอียดที่ยังตกลงกัน

แล้วก้าวไกลจะไปคุยในกรรมการบริหารพักและร่วมกับพักของพักเก้าไกลเอง
อันนั้นก็เป็นสิ่งที่ก้าวไกลได้เสนอกับแปดพรรคร่วมวันนั้นนะครับ
แต่ว่าเรื่องเกี่ยวกับกระโดดเรือลงเรือก็อาจจะเป็นการการการเสนอขึ้นมาของของของของพรรคใดพรรคหนึ่ง
ออกมาว่าต้องเป็นอย่างนี้นะเอาออกมาก่อนนะอะไรประมาณอย่างนั้น
ยังไม่มีการพูดคุยกันว่าจะต้องไปตัดใครออกไปอะไรยังไงไม่มีตรงนั้น

แล้วเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเพื่อไทยเขาก็ดำเนินการทันที
ก็ไปคุยไปพูดไปคุยกับพรรคอื่น

ทีแรกคุยกับภูมิใจไทยบอกจะไปหาภูมิใจไทยที่พัก
ภูมิใจไทยก็เลยบอกเดี๋ยวเดี๋ยวมาหาที่ที่ทำการพรรคเพื่อไทยดีกว่า

คุณกัณวีตรงนั้น ในในในซี่ของเราแปดพรรคเราเราติดขัดไหมฮะ
ดำเนินการของเพื่อไทยถือว่าเขาทำตามมติที่คุยกันไหม
คือไม่ติดขัดนะครับเพราะว่าทางพวกเราเนี่ยก็คือมีฉันทามติทั้งหมดแปดพรรค
ว่าเพื่อไทยจะเป็นคนผู้นำในการพูดคุยกับทั้งพรรคการเมืองอื่นๆ

เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทางเพื่อไทยทางคุณหมอชนน่านและท่านอื่น
คณะกรรมการบริหารของพรรคเพื่อไทยดำเนินการเนี่ย

การคุยกับทางภูมิใจไทยทางหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย
รวมทั้ง ผู้บริหารของภูมิใจไทยเนี่ย
ก็เป็นสิ่งปกติอยู่แล้วที่จำเป็นต้องทำนะครับ

จุดที่ทางเพื่อไทยอยู่ณปัจจุบันนี้
เวลามันน้อยเวลาเนี่ยเป็นตัวตั้ง

เพราะฉะนั้นก็เลยมีการเร่งปฏิกิริยาในการพูดคุย
อาจจะมีการนัดพักนี้ก่อนพักนั้นทีหลังพักนี้ไม่ว่างอะไรก็
เราก็เลยเห็นว่าภูมิใจไทยเสร็จต่อด้วย
รวมไทยสร้างชาติตอนเย็นวันเสาร์ ครับรวมไทยสร้างชาติ
ก็เลยเอ๊ะหลายคนปฏิกิริยาทางสังคมบอก
เอ๊ะนั่นอีกฝั่งหนึ่งเลยนี่นั่นคืออำนาจเก่า
นั่นคือคนที่ทำการปฏิวัติรัฐประหารมา
เย็นวันต่อมามีพลังประชารัฐ

ที่ทำให้ประชาชนเนี่ยทางภาคประชาสังคมเอง
ประชาชนเองเริ่มรู้สึกว่าทำอะไรอยู่
ทำไมไม่เข้าฝั่งเบาไปหานัก

แต่หลายคนก็บอกว่ามันเวลามันน้อย
คือถ้าเราจะค่อยทำไปเรื่อยทีละ step step

ก็เลยอาจจะต้องมีการโยนเหวี่ยงแหไป
ว่างก่อนมาคุยก่อนก็อาจจะเป็นภาพนั้น
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยทางที่มีมติของแปดพักร่วม
ก็คือว่าไม่ว่าเพื่อไทยหรือพักอื่น

การพูดคุยการเจรจาต่อรองกับใครแล้วนะ
จำเป็นต้องเอาผลลัพธ์ในการพูดคุย
กลับเข้ามาสู่การประชุมของแปดพรรคร่วม

มีการพิจารณาแล้วมีฉันทามติออกมาว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไป ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามา
เปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง